มาติดตามเรื่องนี้กันหน่อยนะฮะในบ้านของท่านท่านตรวจสอบดีหรือยัง
ปฏิกิริยามันปุ๊บพอดีเลยนะ
โชคดีรถมอเตอร์ไซค์ขี่ผ่านไปไม่ล้มนะ
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นที่ลบบุรีนะครับคุณผู้ชม
มันเป็นแรงระเบิดที่มันเกิดขึ้น
และจังหวัดเดียวกันกับที่รถผ่านมาดูอีกทีหนึ่งเนี่ยฮะ
บ้านหมี่ก็เข้าไปตรวจสอบพร้อมกับรถดับเพลิงของเทศบาลครับ
กู้ภัยของโรงพยาบาลบ้านหมี่
ก็เข้าไปตรวจสอบด้วย

แต่ว่าเพลิงมันไม่ได้ไหม้อะไรแบบลุกลามอะนะ
มันแค่เป็นการทำปฏิกิริยา

มันก็มีเศษกระจกตกเกลื่อนไปหมดเลยนะ
พอเดินเข้าไปใกล้ก็จะมีกลิ่นแก๊สค้าคลุ้งไปทั่วบริเวณนะฮะ

แล้วก็ให้ประชาชนที่ไม่ได้เกี่ยวข้องออกไปพื้นที่ห่างก่อน

ตรวจสอบในบ้านมีคนเจ็บหนึ่งคนนะ
คือนายพรชัยมีสุจริตอายุหกสิบเอ็ดปีซึ่งเป็นเจ้าของบ้านนี่แหละครับ
บาดเจ็บสาหัสนะฮะผิวหนังถูกไฟ คลอกเข้าไป
แต่ว่าผิวหนังเนี่ยมันก็ลอกและหลุดลุ้ย

ปวดแสบปวดร้อนแทนท่านเลยนะ ใช่ใช่ครับเนี่ยฮะ
คือต้นเหตุมันเกิดจากในครัวนะครับมันมีถังแก๊สขนาดสักหกสิบกิโลได้
จุกวาวมันหลุดออกมาแล้วก็สายแก๊สมันมีรอยไหม้อยู่
น่าจะเป็นเรื่องของถังที่มันรั่วออกมา
เพราะว่าร้านนี้เป็นร้านจำหน่ายแก๊สด้วยนะครับคุณผู้ชม
ทีนี้คนที่อยู่ตึกข้างคุณวิมลเขาบอกว่า
ช่วงที่เกิดเหตุนะมันมีเสียงระเบิดดังสนั่นเลยตุ้มขึ้นมาอย่างนี้
สะเทือนสั่นเลยครับก็เลยพาครอบครัววิ่งหนีออกมาจากบ้านก่อน
เพราะว่ามันมีเศษกระจกตกเกลือนไปหมดเลย
กลิ่นแก๊สก็คลุ้งกระจายเต็มไปหมดนะฮะ
ก็วิ่งหนีออกมาเพราะว่าเกรงว่ามันจะระเบิดแบบเป็นลูกไฟ
โชคดีอันนี้มันแค่ปุ๊บแล้วมันก็เป็นแรงระเบิดเฉยไม่ได้มีลูกไฟเกิดขึ้น
จะทำให้ผิวหนังของเจ้าของบ้านก็หลุดลอกไป
ไปฟังเสียงเพื่อนข้างบ้านหน่อยนะครับ
ต้องบอกว่าเดชบุญมากที่มันไม่เกิดเป็นเหตุสลดเพราะอะไร

เหตุเนี่ยมันเป็นร้านจำหน่ายแก๊สอยู่แล้วคุณผู้ชมนะฮะ
เจ้าของบ้านเขาอยู่คนเดียวตอนที่เกิดเหตุเนี่ย
วิตไฟมันชำรุดมันก็เลยทำปฏิกิริยากัน

มีเจ้าของบ้านบาดเจ็บเพียงคนเดียวเท่านั้นนะครับ